วันนี้อิจฉาจริงเลยเธอไปกระทบไหล่เขามาแล้ว

อุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอเมริกา

มาเปิดคอนเสิร์ตเลือกเมืองไทยเป็นที่แรกด้วย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
เพราะว่ากำลังนั่งอยู่ใกล้ๆกับนักร้อง

ดังมาจากโลกออนไลน์แล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ

นั่นก็คือคนที่ร้องเพลง
Thai fan in Thai language? This camera here? This camera. This How do I say it? How do I say สวัสดีครับ สวัสดีครับ.
Is uh, normal. I will teach you. No. I will teach you. Teach me, teach me. Yeah, okay. ผมแซ่บมากอยากกินไหม
ผมแซ่บไหมอยากกินไหม

แล้วก็เพลงดังๆมากมายเลยทีเดียว